คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของผู้มีรายได้น้อยกันหน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นข่าวออกมาที่ผู้หญิงเขาถ่ายรูป

สอยคอทองคำเอ๊ะทำไมโอ้โหนี่รวยนี่นะทำไมได้บัตรคนจน

ตอนนั้นยังไม่มีบ้านยังไม่มีรถป้ายแดง
ยังจนอยู่ ถือว่าถูกสิทธิ์ไงแต่ทีนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ต่อไปเนี่ยการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
กระทรวงการคลังเขาต้องมาดูแลตรงนี้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องของหนี้สิน
มาเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือพิจารณารายได้เลย
ปีมีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทถูกไหม
แต่ว่าคราวนี้จะดูเรื่องของหนี้สินด้วย
โดยทางด้านนางสาวนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลัง
ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.
กำลังอยู่ระหว่างการศึกษาระบบแล้วก็คัดกรองผู้มีรายได้น้อย
ซึ่งอาจจะมีการนำภาระหนี้สินมาเป็นเครื่องมือในการคัดกรองบุคคล
ที่จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ
เนื่องจากภาระหนี้สินเนี่ยจะช่วยสะท้อนให้เห็นว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีรายได้เกินกว่านิยามของคนมีรายได้น้อยหรือไม่
เพราะว่าเป็นการเป็นหนี้มันมองได้หลายมิตินะ
อย่างเช่นบางคนมีหนี้มากก็อาจจะมองได้ว่า
ถ้าเกิดคนนี้มีหนี้มากแปลว่ามีความสามารถในการหาตังค์ได้มากหาเงินได้มาก
แต่บางคนเนี่ยการมีหนี้ท่วมตัวอันนี้อาจจะเกิดปัญหาหนี้สินส่วนบุคคลได้
แล้วก็นอกจากนี้นะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
จะต้องแสดงสถานะทางการเงินของตัวเองทุกปีเลย
เหมือนกับไปยื่นแบบแสดงตอนเสียภาษีแบบ นี้ค่ะครับ
เพื่อที่จะจะเช็คความสามารถในการหารายได้แล้วก็เช็คทรัพย์สินที่มีอยู่
ว่ามันเป็นไปตามเกณฑ์กำหนดหรือไม่
แล้วบางคนที่บอกว่าตรวจสอบเรื่องหนี้
ถ้าเกิดว่าฉันล่ะมีหนี้บัตรเครดิตล่ะจะทำยังไง
ทางกระทรวงการคลังบอกเลยนะคะว่าหนี้บัตรเครดิตเนี่ย
คือตามหลักของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว
คนจะทำบัตรเครดิตได้คือจะต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนถูกไหม
ดังนั้นถ้าเกิดมีหนี้บัตรเครดิตอันนี้ไม่เข้าข่ายอยู่ในผู้มีรายได้น้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ที่ผ่านมาการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย
จะใช้เกณฑ์ในการคัดกรองผู้ที่ยื่นขอ
อย่างเกณฑ์อะไรบ้างจะต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี
จะต้องเป็นคนว่างงานถ้าเกิดมีบ้านเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย
ก็ต้องขนาดไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ถ้ามีห้องชุดก็ต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร
มีที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกินสิบไร่
หรือว่ามีที่ดินเพื่อการอื่นไม่เกินหนึ่งไร่อันนี้คือเกณฑ์เดิม
เดี๋ยวเกณฑ์ใหม่เราต้องมาดูอย่างที่บอกว่าเพิ่มเรื่องของหนี้สินนะคะ
ส่วนความคืบหน้าที่นายกได้สั่งการให้ไปดำเนินการตรวจสอบกรณี
ที่บอกเมื่อสักครู่นี้ผู้หญิงใส่สร้อยคอทองคำ
แล้วก็โชว์บัตรสวัสดิการของตัวเองโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
ทีนี้ทางกระทรวงการคลังมีการไปสอบถามเธอแล้วนะคะ
เธอก็บอกว่าตอนนั้นที่ไปลงทะเบียนคือปี ห้าเก้า
ก็ยังไม่มีรายได้จริงๆยังไม่มีรถยนต์จริงๆ
ก็เลยทำให้เข้าเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขากำหนดนะคะ
แล้วตอนหลังเธอก็เอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจอะไรของเธอนะครับ
ก็มีเงินขึ้นมาแล้วเธอก็ถามย้อนคนจนจะมีเงินบ้างไม่ได้หรือไง